เมียมาจับผิดเมีย
มาทำงานสายกลับก่อนมันแค้

ดักรอเจอประหลัดอบตย้ำว่าเป็นผู้หญิง
ลองดูซัดไปแบบเต็มค่ะ

ทุกคนแหละพี่เวลาใครไม่เข้าเวรไม่ครบเขาก็
เขาก็ต้องท้วงไปว่าใครไม่เข้าเวร

แล้วทำไมปอพูดอย่างนี้อะ ทำไมปอ เอาเลยเอา โทรหาพี่เลย

ไปแจ้งความเลย เด็ดเด็ดเด็ดเด็ดทำไม อ่าได้ต้องแจ้ง

ไม่ต้องท้าถ้าตบขนาดนี้แจ้งแน่นอน
ก็นี่ไงแล้วก็ดูสิ
คือคุณก็แบบรูปร่างคุณก็ใหญ่โตกว่า

ใช่ค่ะแต่ซัดไปแล้วแบบเต็ม

คือฝั่งของประหลัดอบตผู้หญิงถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็เอาคลิปนี้นั่นแหละค่ะไปเป็นหลักฐาน
แจ้งความให้ดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเราเรียกว่าในเอละกันค่ะคุณผู้ชม
คือเขาจะมาเคลียร์แทนเมียแหละโมโหแทนเมีย

ตบหน้าประหลัดอบตผู้หญิงคนนี้คือนางซาอายุห้าสิบปีนะคะ
นี่เป็นประหลัดอบตที่อายุทยาค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวทางประหลัดอบตเนี่ย
ก็เลยไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็บอกว่าตอนนั้นน่ะ ตัวของนางซาเองกับลูกสาวกำลังเข้ามาที่ทำงาน
แล้วในเอคนนี้มาดักรออยู่ตรงบันไดทางขึ้นอาคารเลย
เห็นนางซากับลูกสาวเดินมาปรีมาขวางนะ
แล้วก็ต่อว่าเหมือนกับแบบมายุ่งเรื่องเมียผมทำไมอะ
คือเมียของเขาก็ทำงานอยู่ที่นี่นั่นแหละ
แล้วมันเป็นช็อตที่ฝั่งผู้ชายก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่
แล้วก็เลยตบหน้าฉาดใหญ่ใส่ไปที่แก้มของนางซาเนี่ยนะคะ
จนรู้สึกเธอรู้สึกปวดกรามเพื่อนพนักงานก็เข้ามาห้ามค่ะ
สาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากความแค้นส่วนตัวแหละ
เพราะว่าภรรยาของนายเอเป็นพนักงานเหมือนกับเป็นพนักงานจ้างเหมาอยู่ที่อบตนี้
ทำงานแบบไม่เป็นเวลาเข้างานสายกลับบ้านก่อนเวลาเลิกงาน
ทีนี้นางซาก็เลยไปว่ากล่าวตักเตือน แล้วเชื่อว่าฝั่งผู้หญิงก็คงจะไปเล่าให้กับผัวฟังนั่นแหละผัว ก็ไม่พอใจไงอ้าวมาจับผิดเมียทำไมอะบุกมา อืม อา
เคลียร์ถึงหน้าอบตแล้วมาก่อเหตุค่ะ คนอื่นก็คือว่า ออกออกไปทานข้าวก็ออกก่อนก่อนคนอื่นเขาอะ
แล้วก็กลับไปรับลูกก็ไม่กลับมาทำงานแล้ว
ไปรับลูกประมาณสามโมงเนี่ยก็ไม่กลับมาทำงานแล้ว
แล้วก็ได้ได้รับทราบจากเด็กๆบอกว่าคนคนนี้ถืออภิสิทธิ์ทำไมนายกถึงไม่จัดการ

ประหลัดอบตบอกว่าเนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยนะ

บอกว่าในเอเป็นหัวคะแนนของนักการเมืองท้องถิ่น
พฤติกรรมจะลักษณะนี้มาข่มขู่ตัวประหลัดอบตเอง

ก็เลยเอาหลักฐานมาแจ้งความจะให้ตำรวจดำเนินคดีนะคะ
คือไอ้ที่นะครับประหลัดเขาบอกว่าเมียเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย

แต่คุณผู้ชมบอกมาอันนี้ผมก็ค่อนข้างจะเห็นด้วย
บอกว่าเมียหมดอนาคตเลย

ไม่น่าใจร้อนเลย นะครับ ครับ